เมื่อคืนที่ผ่านมามีร้านสุกี้ดังแถวเรียบด่วนรามอินทรา
ย่านประดิษฐ์มนุธรรมในกรุงเทพเนี่ยฮะ
เด็กรับรถหน้าร้าน ถูกแทงจนเสียชีวิต
นี่เห็นบอกว่าไปมีเรื่องมีราวกับแม่บ้าน
ไปทำร้ายแม่บ้านของร้านเขา
พอสามีเขาทราบเรื่องนี่มาแทงกันตายเลยนะครับ
ผู้ตายนี่เป็นชาวเวียดนามนะครับผู้ชายอายุสี่สิบเก้าปี
คนแถวนี้บอกก็ไม่ทราบชื่อเหมือนกัน
เขามารับรถอยู่หน้าร้านไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านหรอก

นี่ทางป่อเต็กตึงก็พยายามมาช่วยปั๊มหัวใจอย่างเต็มที่นะครับ
แต่ว่าเสียชีวิตนะฮะเพราะว่าบาดแผลมีดแทงเข้าไปเนี่ย
ใต้ราวนมพอดีเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วถูกฟันเข้าที่แขนกับหน้าผากด้วยเป็นแผลยาวนะฮะเสียว่า
เสียชีวิตอยู่ประตูหน้าร้านนะฮะทางเข้าหน้าร้าน
พนักงานของร้านสุกี้บอกว่าผู้ตายเป็นเด็กรับรถ
แต่ไม่ใช่พนักงานหรือว่าลูกจ้างของร้านนะค่ะ
แบบเวลาเราไปร้านอาหารที่ไหนจะเห็นแบบคนมาคอยโบกรถให้
ออกเข้าออกก็ลูกค้าก็ให้สตงสตางค์เอาไป
เขาก็จะมาหารายได้เล็กน้อยแบบนี้

ก่อนเกิดเหตุเมื่อคืนผู้ตายมีลักษณะเมา
แล้วไปมีปากเสียงกับแม่บ้านของร้านสุกี้เรื่องทิ้งขยะ
ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยจะไปต่อยเขาอ่าแม่บ้านเป็นผู้หญิงนะฮะ
ต่อยเขาเข้ากกหูเข้าต้นคอสามสี่หมัด
แล้วสามีของแม่บ้านเนี่ยเขาต้องมารอรับภรรยากลับบ้านอยู่แล้ว
พอเขารู้เรื่องเนี่ยเขาก็ไปเอาเรื่องก็มีเรื่องมีราวกัน
ซึ่งสามีของแม่บ้าน เอามีดมาด้วยก็เลยจ้วงแทงใส่จนเขาเสียชีวิต
หลังเกิดเหตุเนี่ยทางแม่บ้านนะเขาก็เกลี้ยกล่อมสามีของเขา
ให้มอบตัวกับตำรวจนี่นะฮะ
คุณสุชาดาสิริคงผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
ได้คุยกับแม่บ้านของร้านสุกี้นะครับเธอบอกว่า
ตอนก่อนที่จะมีเรื่องกันเนี่ยวันนี้เธอก็มาที่โรงพักนะ
ที่สอนอรัฐพร้าวนะฮะ คือเธอบอกว่าอย่างนี้
เธอแค่ต้องการถ่ายภาพถังขยะที่เธอเอาขยะไปทิ้งแล้วก็ทำความสะอาดแล้ว
เพราะต้องรายงานผู้จัดการร้านให้ทราบ
ช่วงจังหวะกำลังจะถ่ายภาพผู้ตายเนี่ยเมาอยู่จะมาทิ้งขยะ
เธอก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งได้ไหมขอถ่ายภาพก่อน
ผู้ตายคงเข้าใจผิดแล้วก็โมโหหาว่าเธอเนี่ยไม่ให้ทิ้งขยะอะไรประมาณอย่างนี้
ก็เลยมาด่าทอแล้วมาต่อยเธอเข้ากกหูกับที่คอสามสี่ครั้ง
พนักงานแคชเชียร์เห็นเหตุการณ์ก็เลยมาช่วยมากัน

ก่อนที่ผู้ตายเนี่ยเขาจะเดินหนีไป

สามีชื่อวราพงศ์พิมพ์แน่นอายุสี่สิบสี่นะฮะ

จังหวะที่เธอรอเวลาสแกนนิ้วออกงาน
อยู่ผู้ตายวนกลับมาอีกรอบนึง
คราวนี้เดินปรีมาหน้าร้านมุ่งมาหาเธออีก

สามีเธอเห็นท่าไม่ดีก็ต้องมากันเอาไว้

ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่าฆ่าให้ตาย
คือต้องการปกป้องเธอเท่านั้นเอง

พี่ก็เดินกลับเข้าไปตรงหน้าแคชเชียร์ก็
ช่วงที่พี่เดินออกไปเขาก็ถามพี่นั่นแหละ

ต่อยพี่แล้ว ใช่เข้าที่ต้นคอ แล้วก็กกหู

เชียร์ก็รีบเดินออกมาดู
เพราะว่าแคชเชียร์ได้ยินอยู่แล้ว
คำที่ ผู้ตายเนี่ยพูดกับพี่ไม่ค่อยสุภาพ

พอเขาเดินออกมาเสร็จปุ๊บเขาเห็นพี่ลงไปอยู่ข้างล่างแล้ว
แล้วพี่ก็โทรหาแฟนพี่บอกว่าพี่โดนทำร้าย
พี่โดนทำร้ายแต่ที่พี่บอกเขา
พี่ไม่ได้หมายถึงว่าให้เขาเนี่ย มาแก้แค้นเข้าใจไหม
เขาจะมารับพี่กลับบ้าน
คดีสอนอโชคชัยนะฮะเดี๋ยวตำรวจคงต้องขยายผลต่อไป
วันนี้คุณสุชาดาไปที่ร้านเกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
ร้านเขาประกาศปิดสามวันนะฮะแต่ได้คุยกับรอปภของร้านใกล้ๆ
แล้วก็ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าผู้ตายเนี่ยเขาเป็นคนเวียดนามนะ
เขาจะมาคอยโบกรถให้แขกที่มาร้านอาหารแถวนี้
ไม่ได้เป็นลูกจ้างของร้านใดร้านหนึ่ง
ก็เหมือนกับมาหารายได้ของตัวเอง ก็ไม่มีใคร ยุ่งอะไรด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันพ่อของผู้ก่อเหตุนะครับ
บอกว่าหลังจากทราบเรื่องเนี่ยก็บอกลูกชายให้มอบตัวทันที
เชื่อว่าลูกชายไม่ได้มีเจตนาจะทำร้ายเขาถึงตาย
คงจะปกป้องภรรยาส่วนตัวก็เสียใจ
แล้วก็สงสารลูกชายกับลูกสะพ้ายมากที่ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้
ส่วนตัวคนก่อเหตุก็มอบตัวกับตำรวจสนโชคชัยตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ
สารภาพนะครับบอกว่าผู้ตายเนี่ยมาโวยวายใส่ตัวเขาแล้วก็ภรรยาจนมีปากเสียงกัน
ก็เลยบันดาลโทษะใช้มีดที่พกติดตัวมาด้วยเนี่ยจ้วงแทงใส่ไปเพื่อป้องกันตัว
ระหว่างที่คุมตัวไปเนี่ยนะฮะจะไปฝากขังนะครับ
คุณสุชาดาก็เลยถามว่าเออแล้วพี่ทำไมพกมีดมาด้วยล่ะ
ไปรับภรรยากลับบ้านเนี่ย ตั้งใจจะไปแก้แค้นอะไรหรือเปล่า
หลังจากทราบข่าวภรรยาถูกทำร้ายเนี่ย
เขาบอกว่าเขาพกมีดไปเพื่อป้องกันตัวจริง
จ้วงแทงใส่ไปเพราะว่า ผู้ตายเนี่ยเขาเข้ามาทำร้ายภรรยาเขา
แล้วจะเข้ามาหาอีกรอบนึงไม่เคยรู้จักไม่เคยมีเรื่องมาก่อน
ไม่ได้มีเจตนาจะมาแก้แค้นจะมาเอาคืนให้ถึงตายอะไรอย่างนี้ด้วย

แล้วก็เรื่องการพาอาวุธมีดไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ส่วนผู้ตายนี่เป็นคนเวียดนามนะฮะ
ก็ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อเลย

แต่ว่าศพก็ตอนนี้ก็ต้องส่งไปชนะสูตรอย่างละเอียดตามขั้นตอนก่อน